ครับการประชุมร่วมกันของสสแล้วก็สว
ในการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ซึ่งถือว่าเป็นญัตติในวันนี้
ตอนช่วงเช้าค่อนข้างที่จะมีความงุนงงกันหลายคนเลยนะครับ
เพราะว่าทางด้านสมาชิกของสสแล้วก็สว.
จนกระทั่งในช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
แทบจะไม่เห็นเลยนะครับว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยเดินทางกันมาถึงที่สภานะครับ
ทำให้การจะนับองค์ประชุมมีความล่าช้า
กับประธานรัฐสภานะครับว่าให้รอเพื่อนสมาชิกก่อน
จนกระทั่งในช่วงตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาที
นะครับการนับองค์ประชุมขนาดนี้มีผู้เดินทางมาแสดงตนแล้ว

แต่ว่าก็ยังไม่เข้าสู่ในการแก้ไขยติมาตรา สองเจ็ดสอง ครับ

มาปักหลักรอทำข่าวการแก้ไขยติมาตราสองเจ็ดสองนะครับ

เป็นยติการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ที่พรรคก้าวไกล
เสนอยติเพื่อที่จะปิดสวิตช์สวนะครับ

จนกระทั่งเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เป็นการเปิดประชุมกดออดเรียกสมาชิก
สมาชิกเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ
ขณะนี้มีคนเสียบบัตรนะครับทั้งหมด หกร้อยสิบสี่ คน
แบ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สี่ร้อยยี่สิบหก คน
และสมาชิกวุฒิสภา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน
ซึ่งขณะนี้เพียงพอในการนับองค์ประชุม

ซึ่งนายรังสิมันต์โรมนะครับในช่วงตอนแรกครับคุณผู้ชมครับ
สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล

ว่าขนาดในช่วงเช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาที
การเดินทางมาสภารถติดมากเลยนะครับ
อยากให้ที่ประชุมเนี่ยรอเพื่อนสมาชิกก่อน

ซึ่งประธานสภาบอกว่าเป็นการนัดหมายไว้ล่วงหน้า
แล้วก็ยินดีที่จะรอสมาชิกรัฐสภา
ในการเดินทางมาจนถึงเวลา สิบนาฬิกา

จากนั้นเพื่อนสมาชิกก็มีการลุกขึ้น

เนื่องจากว่าประชาชนเดือดร้อนจากรอบที่แล้ว
ซึ่งในการประกาศห้ามในการเดินรถนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่สภาต้องมีการเดินอ้อมนะครับ

รวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณแถวสภาเกียรติกาย

ว่าทำไมถึงไม่มีการเคลียร์ตู้คอนเทนเนอร์

ขณะที่นายวิโรจน์ ลักษณะอดิศรครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
สร้างเสียงฮือฮาในที่ประชุมร่วมกันของสสแล้วก็สวนะครับ
แล้วก็มีการหันไปมองจอแสดงตนของสมาชิก
แล้วก็แซวอุทานว่าว้ายสวเนี่ยมาเพียงแค่สี่สิบเก้าท่าน
ในช่วงของตอนเช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นคุณผู้ชมครับเสียงหัวเราะเนี่ยดังลั่นห้องประชุมเลยนะครับ
เพื่อนสมาชิกแต่ละคนก็มีการแซวกันแล้วครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยการเดินทางมาเข้าร่วมประชุมรัฐสภาเนี่ย

ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตามหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะ ไม่ไม่คุ้นชินสถานที่

ก็ฝากประชาชนรู้นะครับว่าเดี๋ยวจะงงว่า

ขณะที่นายสุริยะจุงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ข่าวก็ถามแหละครับว่าวันนี้เนี่ยองค์ประชุมจะล่มหรือเปล่า
นายสุริยะบอกว่าเดี๋ยวต้องขอรีบไปลงชื่อก่อนนะครับ

ส่วนนายศักดิ์สยามชิดชอบสสพรรคภูมิใจไทย

ก็เดินทางมาถึงที่สภาเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
บอกว่าสำหรับแนวทางของพรรคของภูมิใจไทยนะครับ

ทางพรรคมองว่าควรตั้งสสรขึ้นมา

แล้วก็ความมีส่วนร่วมกับประชาชน
ไม่ใช่เป็นการแก้ไขแค่มาตราใดมาตราหนึ่ง
แล้วก็ต้องทำให้เข้ากับบริบทของประเทศด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อถามถึงความเหมาะสมหรือไม่ในเวลานี้

ทางด้านนายศักดิ์สยามบอกว่ารัฐธรรมนูญที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน

และคิดว่าเป็นกติกาที่มีการประกาศ
ให้สาธารณชนในประเทศไทยทั้งหมดรับทราบ
ถ้ามีการดำเนินการตามขั้นตอนกติกาจริงๆเนี่ย

ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากติกาคืออะไร

แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องแก้ไข
ก็ต้องเอาสอสรที่เป็นกลางไม่มีผู้ส่วนได้ส่วนเสีย
มาเข้ามาพิจารณานะครับ ก็ จริงๆแนวทางของพรรคเนี่ย ในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเราคิดว่าต้องดำเนินการเนี่ยโดยตั้งสสรนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาแก้ทั้งฉบับนะครับแล้วก็ต้องให้มีการมีส่วนร่วมกับประชาชนทุกภาคส่วน นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาเฉพาะมาตราใดมาตราหนึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าจะทำเนี่ย ก็ต้องทำให้เข้ากับบริบทของสังคม
ที่บริเวณโถงหน้าอาคารสภาในขณะนี้นะครับก็มีสื่อมวลชนเนี่ยรอปักหลัก
ในการที่จะสัมภาษณ์กับทางด้านสสแล้วก็สว
นะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยที่จะมีใครเดินทางเข้ามาแล้วก็

ขณะที่บรรยากาศในห้องประชุมร่วมกัน
ของรัฐสภาในขณะนี้ยังไม่เข้าวาระ

แต่ว่าเป็นการลุกขึ้นอภิปรายแสดงความคิดเห็นกัน
เกี่ยวกับกรณีให้มีการเลื่อนยตินี้ไปก่อนนะครับ
แล้วก็เอาเรื่องของการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำเนี่ยขึ้นมาพิจารณา
ซึ่งทางด้านสสของพรรคก้าวไกลรวมถึงสวเสรี

บอกว่าควรที่จะเชื่อตามที่ประธานรัฐสภา

ว่าไม่สามารถเสนอชื่อได้ในสมัยการประชุมนี้แล้วนะครับ
ก็ต้องติดตามนะครับว่าการแก้ไขมาตรา สองเจ็ด
จะเข้ายัตติกันในช่วงเวลาไหน
เพราะว่าขนาดนี้ผ่านมาจะเที่ยงวันแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่ญัตตินี้ได้เลยนะครับ

รายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายครับ